สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะแจ๊กกะลินมาเกะกะกันที่นะคะ
กองรายการค่ะร้องได้ให้ล้าน
นี่ นะคะทีมงานเขามากมายพร้อมกับคำถามยอดฮิตนะคะ
ร้องได้ให้ล้าน ถ้าร้องไม่ได้ให้อะไรดีนะคะ เกะกะเกะกะแน่นอน ในน้ำแฟนเขารู้ข่าวก็ดีใจแล้ว
นี่นะคะก่อนเข้ารายการก็เลยมาถามค่ะ
อันนี้เป็นตำแหน่งอะไรนะคะ Executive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

ที่ปรึกษาพิเศษแล้วกัน เออค่ะ

อันนี้ก็คือเป็นสามีพิธีกรครับผม

จะมาถามค่ะว่ารายการร้องได้ให้ล้านใช่ไหมคะพี่บุ๋มบิ๋ม

อายจ้ะ
พอดีเจอพี่หนุ่มพี่หนุ่มผอมลงเยอะมาก ครับช่วงนี้ก็

เบานะก็เลยมีเวลาออกกำลังกาย

ถ้าร้องไม่ได้เราก็ให้เหมือนกันครับ
เราก็ให้กำลังใจให้ความหวังว่า

ได้เหมือนกันแต่ได้มากได้น้อยเท่านั้นครับในรายการ

กำลังใจนี่ไม่หมดนะครับ และแน่นอนนี่ไงคะพิธีกรร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

ข้าวกองข้าวกอง ข้าวกอง

ให้คุณผู้ชมทางบ้านอ๋อล้อเล่น

ชุด ชุดนางฟ้าเหรอคะ เป็นไงคะ ชุดนางฟ้าแต่ว่า
เตะบอลค่ะแต่ว่าโหยอยากให้ดูคนสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ คือเบา

กลัวถากูลเปลี่ยนใจจังเลยอะ